ก็เป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กระบี่นะครับ
เพราะว่าเรือเป็นเรือหางยาวแหละ
นำเที่ยวทะเลของคนในพื้นที่
ปรากฏพานักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเป็นครอบครัวคุณ
พ่อแม่และตัวแม่ท้องสี่เดือนด้วยนะครับ
แล้วก็มีลูกสาววัยหกขวบออกทะเลปรากฏเจอคลื่นซัด
สุดท้ายคุณผู้ชมกลายเป็นศพ

ผู้เป็นแม่ของเด็กหญิงท้องสี่เดือน
สุดท้ายเสียชีวิตเหมือนกันจากการจมน้ำ

คนในครอบครัวนี้เหลือคนเดียวคุณ
รอดคนเดียวก็คือผู้เป็นสามีหรือผู้เป็นพ่อนะครับ
แล้วก็มีคนขับเรือก็รอดอีกหนึ่งคนนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ

พ่อแม่ลูกสาวจมน้ำกลางทะเล
พร้อมกับคนขับเรือหางยาวชาวไทย

หลังจากชาวประมงพื้นบ้านเข้าให้การช่วยเหลือนะฮะ
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่
ก่อนที่ผู้เป็นแม่ท้องตั้งคันได้สี่เดือน
แล้วก็ลูกสาวเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ

นายสาล่าบุตรสานะครับ

ตอนที่ช่วยมาได้มีอาการอ่อนล้า

ส่วนครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะฮะ
ผู้เป็นพ่อแม่และลูกสาววัยหกขวบนะครับ
ก็ผู้เป็นแม่กำลังตั้งคันได้สี่เดือนนะครับ

คนขับเรือหางยาวนำเที่ยว

รับนักท่องเที่ยวครอบครัวชาวมาเลเซียครอบครัวนี้
จากโรงแรมอัญญาวีทัพแขกนะครับ

ทุกคนลอยคอกลางทะเล

ผู้เป็นพ่อนะชาวมาเลเซียนะ

ขณะที่คนอื่นเสื้อชูชีพอาจจะหลุดหรือไม่ได้สวม
ปรากฏผู้เป็นพ่อเป็นคนเดียวที่ใส่เสื้อชูชีพใช่ไหมครับ
พยายามพยุงตัวภรรยาให้ลอยพ้นน้ำ
ส่วนขาทั้งสองข้างของผู้เป็นพ่อคุณหนีบลูกสาวเอาไว้

ส่วนคนขับเรือก็พยายามเกาะกลุ่มกันอยู่ทั้งสี่คนนะฮะเกาะกลุ่มอยู่ตรงนั้น
ชาวเรือประมงที่ไปพบไปเจอก็เล่าสภาพการให้ฟัง
บอกว่าพบเห็นแบบนี้เป็นภาพที่สลด
เชื่อว่าตอนนั้นนะคุณนะเด็กหญิงวัยหกขวบ
ที่พ่อเอาขาทั้งสองข้างหนีบไว้เสียชีวิตแล้ว
แต่พ่อกลัวว่าร่างจะจมทะเลก็ต้องหนีบเอาไว้แบบนั้นนะครับ
ประมงก็ช่วยขึ้นมาแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ขณะที่ทางด้านของชาวประมงพื้นบ้าน
ที่ได้ช่วยผู้ประสบเหตุเล่าให้ฟังบอกว่าเขาได้ออกเรือหาปลา
ขณะกำลังนำเรือกลับเข้าฝั่งห่างจากฝั่งประมาณห้ากิโลเมตร
ช่วงกลางทะเลใกล้แหลมหางนาค

ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นคนคุณขับเข้าไปดูก็อย่างที่บอก
พบทั้งสี่คนกอดกันลอยคออยู่ในทะเล
พยายามเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ
ก็คุณผู้ชมฮะฟังเสียงของคนที่เข้าไปช่วยหน่อยฮะ
ตอนนั้นเอามือช่วยเสื้อ จับเสื้อคนยิงไว้ถึงกับตันนี้ก็ก็ถูกชิบด้วยสภาพกันหมดอันเลย พอว่าพอถึงมันว่าได้ยินพอ ล้านซาโลว่าช่วยคน จับเสื้อคนยิงไว้ อ่า
ไปช่วยคนพอหันไปเลยก็เอามาช่วยด้วย
คุณผู้ชมฮะขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะฮะ

แล้วก็มีการสั่งการให้ทางจังหวัด
เฝ้าดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ซึ่งมีความคืบหน้าในวันนี้นะครับ
อย่างที่บอกไปผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับ

พยายามที่จะต้องสอบปากคำคนขับเรือ
ตอนนี้คนขับเรือก็ยังรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แม้ว่าจะปลอดภัยแล้วก็ตามนะฮะ
อีกทั้งได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเจ้าท่า
ภูมิภาคสาขากระบี่ตำรวจท่องเที่ยว
ทุกหน่วยช่วยเหลือดูแลครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย
ซึ่งตอนนี้เหลือแต่ผู้เป็นพ่อ
เหลือแต่ผู้เป็นสามีเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตนะครับ
ส่วนการดำเนินคดีให้เป็นหน้าที่ของตำรวจสพอ่าวนางนะครับ

ว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาท
หรือความไม่พร้อมของเรือลำดังกล่าว
หรือไม่หรือจะเป็นสภาพทะเล
คุณผู้ชมเพราะช่วงนี้ทะเลใต้มีฝนตกแล้วก็คลื่นสูงด้วยนะครับ
ทางด้านภูมิกับการสพอ่าวนางจังหวัดกระบี่นะฮะ

ยังต้องรอให้ทั้งคนขับเรือ
แล้วก็ผู้ประสบเหตุที่รอดชีวิตออกจากโรงพยาบาลก่อน
จึงจะเชิญตัวมาสอบปากคำ

แล้วก็ใบอนุญาตด้านการนำเที่ยวด้วยนะครับ
ส่วนจะดำเนินคดีในข้อหาอะไรบ้าง
อย่างที่บอกไปต้องรอรายละเอียดทั้งหมดนะฮะ
ตอนนี้กระบี่เขาก็ตื่นตัวเรื่องการท่องเที่ยวเหมือนกันนะ

ทางจังหวัดก็ต้องสั่งการเต็มที่นะครับ